ผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเจจักริน
ผู้ชายคนนี้เขาเอาถุงพลาสติกที่มี
ดอกไม้ดอกบัวต่างผลไม้แล้วก็จดหมายน้อย

กู้ภัยไปเจอใจความคือฝากให้ผู้หญิงไปทำพิธีตามนี้

แล้วกู้ภัยก็เอาเอกสารฉบับนี้มา
และให้ผู้หญิงคนนึงเป็นคนไปทำพิธี
ซึ่งก็เดินทางไปกับคุณเต้มงคลกิจนะ
ที่เป็นผู้หญิงเป็นนักแสดงนะ

ว่าเขาไปแอบทำภารกิจลับ
ก็คือไปทำพิธีเขาเรียกว่า
มอบพระหัสอันมหัศจรรย์ของพระคริสต์นะฮะ
ซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นที่รู้จักว่า
เอ๊ะทำไมเขาถึงได้ไปทำพิธีต่างนานา
แต่ล่าสุดเขามีการโพสต์ภาพและข้อความบอกว่า
มาหาอีกแล้วไม่รู้จะให้ช่วยอะไร
ตีสามยี่สิบห้านาทีบอกแค่ว่าทำไมไม่พูดความจริง
เหตุการณ์อื่นก่อนจะเดินไปหลังเรือจะไปกรรมฐานแล้วครับ
แล้วดูในวงกลมมีคนเห็นว่าลักษณะของคนในวงกลม
หรือบางอย่างในวงกลมคล้ายกับร่างของผู้หญิง
ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ หลังจากภาพนี้ถูกโพสต์ไป
บรรดาชาวเน็ตก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนผู้หญิง
คล้ายกับผู้หญิงผมยาวคล้ายกับร่างของคุณโม
ยืนอยู่ข้างต้นไม้วิเคราะห์ซิว่ามันใช่ไหม
บางคนบอกโอ้โหหน้าชัดเจนนั่นคือคุณแตงโมแน่
คุณผู้ชมลองดูเราพยายามที่จะซูมแล้วก็วงกลมให้ดูแล้วนะ
คุณเจเองไปตอบในคอมเมนต์บอกว่าผมเนี่ยตอบทุกคนในนี้ไม่หมดแน่นอน
เอาเป็นว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะบอกอะไรผมบอกเขาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า
ถ้าเกิดครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเขาถามวันที่ผมไปเคารพศพ
ผมจะพูดแค่วันนั้นเท่านั้นบางเรื่องเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกวิญญาณ
โลกกฎหมายมันคนละเรื่องกันนะฮะยังไม่พอคุณผู้ชม
ผมอยากให้คุณผู้ชมไปฟังสิ่งที่คุณเจเขา ไลฟ์ เอาไว้ ว่าคุณ โมมา หาเขา ยังไงเขา ร้องไห้ทั้งคืน ร้องไห้ ตั้งแต่ตีสองห้าสิบ
และคุณ โมบอกเขาไว้อย่างไรบ้างไปฟังเลยครับ ตั้งแต่ผมตื่นร้องไห้จนวินาที
เขาร้องไห้ทั้งคืนร้องไห้ตั้งแต่ตีสองห้าสิบ ตั้งแต่ผมตื่น
ร้องไห้จนวินาทีสุดท้ายที่ได้คุยกันน้ำตาเขาไหลไม่เคยหยุด
เขาแค่เรียกร้องที่เขามาเรียกร้องเขามาเรียกร้องว่าให้พูดความจริงและให้พูดถึงเรื่องทั้งหมด
ที่ทำให้บรรยากาศมันไม่ค่อยดีก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น
การตกตกไม่ได้หงายท้องลงไปไม่ใช่นั่งยองแล้วหงายท้องลงไปเป็นไปไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่ใช่แน่นอน ลื่น เท้าซ้าย คือมือซ้ายกับเท้าซ้ายเนี่ยยังจับอยู่เลยหลุดหลุด
คือลื่นหลบไปเอียงซ้ายเอียงซ้ายหล่นลงไปถึงคดีมันจะยาว
แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่โผล่โผล่โผล่มามัดตัวเนี่ย ไม่เกินวันศุกร์นี้แหละครับ
จริงคลิปยาวกว่านี้ผมขอใช้เวลาสรุปอีกนิดนึงแล้วกันเป็นข้อเขาบอกว่าคุณแตงโมมาบอกว่าอยากให้เพื่อนพูดความจริงทั้งหมด
ตอนนี้ไม่ได้โกรธแค้นอะไรแต่เสียใจที่รักและไว้ใจนะฮะและคุณโมร้องไห้ตลอดเวลาที่มาหา
อยากจะ ฝาก บอกแฟน คือคุณเบิ ร์ตว่าบุญ วาสนา หมดกันเท่านี้ ไม่อยากให้แฟน ยึดติด เป็นห่วงแต่ว่ารักเขามากที่เขามา เรียกร้องเขา มาเรียกร้องว่าให้ พูด ความ จริงและให้ พูดถึงเรื่อง
และคุณโมบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือเนี่ยอยากให้ออกมาพูดความจริงว่ามันเกิดอะไร
ทำไมทำให้โมต้องไปที่ท้ายเรือ แล้วฝากบอกว่าถ้าไปฉี่จริงๆ อะ ทำไม จะไม่มี คนจับหรือว่า หยุดเรือ ให้ฉี่ เลยเหรอ เขา ร้องไห้ กลางคืนร้องไห้ยันตี สอง ห้าสิบ
เพราะท้ายเรือมันลื่นมากย้ำแบบนี้ว่าไม่ได้ตกท่าหงายหลังนะฮะมันเป็นการลื่นฝั่งซ้าย
ซึ่ง แขนซ้ายกับเท้าซ้ายพยายามจะเกี่ยว แล้วแต่ มันล้ม ลื่น ลงไป แล้วเฮือก สุดท้ายมีการ ตะโกนให้ เพื่อนช่วยแล้ว เขา แค่เรียก ร้องที่เขา มาเรียกร้องเขามาเรียกร้องว่าให้ พูด ทำ
ถ้าเพื่อนช่วยจริงแตงโมก็อาจจะไม่ตายก็ได้แล้วฝากบอกเพื่อนผู้หญิงสองคน
ซึ่งไม่ใช่คนที่อยู่บนเรือรวมทั้งแม่และแฟนด้วยว่าล้างมณฑินสำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดให้หน่อย
และช่วย แตงโมด้วย ช่วยเอา ความจริงออกมา ให้ได้ ตอน นี้ ยัง ไปไหนไม่ได้ แต่เห็น ทุกอย่างหลังความตายแล้วไม่ ได้หงาย ท้องลงไปไม่ใช่ว่า ลงแล้วหงายท้องลงไปเป็นไปไม่ ได้ครับ อันนั้นไม่ใช่แนวทาง ลื่น
จำได้ว่าภาพสุดท้ายตายยังไงและความจริงทุกอย่างจะปรากฏขึ้นภายในวันศุกร์นี้
ทุกอย่างจะจบสิ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณเจเขาไลฟ์เอาไว้ในสิ่งที่คุณโมมาบอกเขานะฮะ
นี่เป็นสิ่งที่เรานำเสนอให้อีกมุมหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกัน
ในแง่กฎหมายมันอาจจะใช้เป็นหลักฐานไม่ได้แต่ว่าให้เอาไปเป็นข้อมูลประกอบแล้วกันกับสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อืม ค่ะ